คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
หลายคนบอกช่วงนี้เหมือนจะได้กลิ่นเงินมา

ไอ้ฟ้าที่ว่าเปิดเนี่ยไม่ใช่ว่าอากาศคลี่คลายนะคุณผู้ชม
หมายถึงเรื่องการงงการเงินการทำมาค้าขายต่างนั่นเองนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้มันก็มีหลายอย่างที่คลายมาตรการกันไปบ้างแล้วค่ะ
อย่างครัวลุงรงนะคะของพี่จตุรงค์ตอนนี้แหมคึกคักกันเชียวเลยคุณผู้ชม
พี่รงเนี่ยในกองภาพยนตร์นี้

มาแน่นแน่นเลยรับแขกเข้าร้านทุกวันเลยค่ะแต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงเนาะ
โอเคโควิดเนี่ยก็เพิ่งจะเข้าที่เข้าทางเหมือนพอจะรับมือกันได้แล้วอ้าวสุดท้ายไอ้น้ำท่วมมาอีก
เออนี่แหละค่ะเห็นว่าจะมาจอที่ราชบุรีอีกแล้วงานนี้พี่รงจะกังวลแค่ไหนจะรับมือยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
จังหวัดราชบุรีมันไม่มันไม่เคยมันไม่ท่วม ครั้งที่แล้วที่มันท่วมคนลุงลงเพราะน้ำเหนือมันมา
น้ำเหนือก็คือเหนือคลองชลประธานมันมามันมาแล้วมันมาเกินกำหนดอยู่มาสิบเจ็ดปีที่บอกว่าอยู่มาสิบเจ็ดปีแล้วไม่เคยท่วมขนาดนี้
ปีนี้มันก็คงไม่มาแบบนั้นแล้วล่ะ มันเหมือนกับน้ำปีห้าสี่อะมันก็ไม่มาแบบนั้นแล้วแหละ
แต่ถ้ามันมาเรากั้นไอ้ไอ้ที่มันเข้ามาบู๊เข้ามาเนี่ยเรากั้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วไม่ท่วม
บ้านสายสี่ถึงขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วในหมู่บ้านของลุงลงเนี่ยมีบ้านลุงลงหลังเดียวเท่านั้นที่เอาอยู่
เราอ่านข่าวเราดูเหตุการณ์ดูอะไรไม่มีมาแบบครั้งที่แล้วแน่นอน
เอาว่ารู้ก่อนก็เตรียมตัวรับมือให้ได้ให้รอดปลอดภัยกันแล้วกันนะ
มั่นใจนะคะก็ฝากความเป็นห่วงไปด้วยละกันแต่ว่าในเรื่องของแต๋วแตกเขามีตัวจี๊ดหลายคนนะคะ
มาที่คนนี้บ้างดีกว่า แม่สีตางยังไงล่ะจ๊ะเออเจอกันในกองหนังเหมือนกัน แม่ ฟาดมัง
แม่คือทำไมรองพื้นนั่นคือตั้งใจให้แบบว่าเหมือนแบบว่า
เป็นคาแรคเตอร์ฟาดลงดินไงไม่ใช่ฟาดปิงปิงที่พี่โพสต์เขาบอกอะ
เออนะคะบอกเลยว่ารอบนี้มาพร้อมหน้าใหม่ค่ะ
แม่บอกว่าเรียกฉันว่าฟ่านปิงปิงนะจ

งานรุมสุดนะเออเตรียมไปถ่ายหนังที่กัมพูชา

ตั้งแต่ใช้แฮชแท็กจะเป็นฟ่านปิงปิงเหมือนกันไม่ได้

ทีนี้ตั้งแต่เปลี่ยนหน้าก็คิวก็มาเรื่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จงานของพวกผู้ใหญ่ในไทยแลนด์ก่อน
เราก็เพราะว่าพมนเปรมมันไปง่ายไง
แต่เพียงแต่เขาต้องมีระบบกักตัวอะไรพวกนี้
ผู้ชายเข้ามานี่เข้ามาตลอดไม่ต้องเปลี่ยนหน้า

เป็นคาแรคเตอร์เป็นเหมือนแบบตัวนกอะไรอะที่มันมีรังนกอะเธอ
ศัลยกรรมไม่ต้องห่วงนะจ๊ะผู้ชายมาตลอดจ้ะไม่ต้องรอเปลี่ยนหน้า
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องศัยกรรมคนนี้ก็มา
คุณแม่หญิงลีของดิฉันค่ะได้ของใหม่เหมือนกันค่ะ
ล่าสุดนะคะตัดไปแล้วนะคะงูบ่องหลานะคะ
เดี๋ยวนะปกติงูบ้องหลาเนี่ยจะเจอตามสวนยางนะตามป่ายางชิ้น
ชื้นทำไมแม่หญิงลีมีงูบ้องหลาพี่แจ๊ค โอ้โหมันอันตรายมากเลย
แม่ก็เลยตัดออกไปเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วนะคะ
ทำไมฉันสวยจังเลยนะเมืองทิพย์อะไรอย่างนี้
และนอกจากนี้นะคะแม่หญิงลีนะคะก็ได้ได้นอกจากได้ชิมิใหม่แล้วใช่ไหมคะ
เตรียมได้คู่ด้วยนะคะ คือตอนสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์ไปยืดยาวไม่ได้พูดเรื่องนี้ จริงเหรอ อ่า
พอเสร็จหลังจะจะออกไปแล้ว ออกจากวงสัมภาษณ์ไปแล้ว พอเขาจะเลิกกองกันแล้ว พูด
ขอฝากนิดนึงหน่อยละกันแม่จะแต่งงานค่ะ
คือนักข่าวก็ฮือ คือตีรถกลับกันมาเลยนะนักข่าว
แม่แต่งกับใครก็เลยวนกลับมาถามอีกนิดนึงไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่พระอิฐพระปูนเพราะฉะนั้นคนเราเลือกที่จะรักใครก็ได้ขอให้
กับเรามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ เออ เป็นไง คนเรามันมีความรักอะเราก็ต้องบอก
อย่างนี้นะแม่แม่บอก ต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าแน่ๆเลย ดีใจกับแม่ด้วยนะคะโอ้ปังมากนะคะ
กระซิบให้บอก ระซิบบอกว่าแฟนเขาก็เป็นคนที่แบบจับงูบ่องหลานั่นแหละเออคน ว่าก
คนบ้านเดียวกันอยู่ใต้โอ้นะคะ

เอาเป็นว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ